ติดตามโครงการธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินนะคะ ซึ่งก็มีผู้แทน ห้า ประเทศลุ่มน้ำโขง
ได้ร่วมพิธีเปิดโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินตามรอยอริยสงฆ์แห่งลุ่มน้ำโขงแล้วค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่นำพุทธศาสนาสร้างสัมพันธมัยตรีอย่างเป็นรูปธรรม
โครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินดำเนินการมาถึงครึ่งทางแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
ส่วนพิธีเปิดนั้นเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ที่กรุงพนมเปญกัมพูชา มีประธานฝ่ายคารวาสจาก ห้า ประเทศก็คือไทย
นั่นคือพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี ส่วนกัมพูชาก็คือนายฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
นอกจากนี้ยังมีประธานฝ่ายสงฆ์จาก ห้า ประเทศด้วยนะคะนำโดยสมเด็จพระอัครมหาสังฆราชาธิบดีเทพวงศ์สมเด็จพระสังฆราชแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา
โดยประธานฝ่ายคาราวาสจาก ห้า ประเทศก็คือลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า และไทย
ได้ร่วมกันลั่นคล้องแสดงพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาของห้าประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้สืบไป
รวมถึงต่อยอดความสัมพันธ์ให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้มีความสนิทสนมยิ่งขึ้นเราจะร่วมกันประกอบคุณงามความดีก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มี ศาสนาเป็นหลัก
ยึดเหนี่ยวทำให้ความเจริญรุ่งเรืองของเราทั้งห้าประเทศเนี่ยก้าวไปพร้อมๆกันอย่างรุ่ง
ผลอุบลราชธานี จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังแขวงจำปาสักสปปลาว ต่อด้วยจังหวัดสตรึงเตรงและจังหวัดกำปงธมกัมพูชานะคะ
ล่าสุดตอนนี้ขบวนธรรมยาตราห้าแผ่นดินเดินทางถึงกรุงพนมเปญแล้วครึ่งทางแล้วค่ะ
เมื่อคณะธรรมยาตราเดินทางไปในแต่ละพื้นที่ที่มีประชาชนในท้องถิ่นก็ออกมาต้อนรับกันจำนวนมากด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ
ทุกคนต่างก็ดีใจที่จะได้ทำบุญกับพระสงฆ์ห้าประเทศในคราวเดียวกัน ซึ่งโครงการแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
แต่ละประเทศนั้นก็เตรียมการต้อนรับด้วยความอบอุ่นเกินคาด ที่โครงการนี้จัดขึ้นมาได้โดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ ผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมนะคะ
ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าต้องการจะทำให้เกิดความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวของประชาชนทั้งห้าประเทศที่ทำเพื่อพระพุทธศาสนา
และถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการต่อยอดความสัมพันธ์และความร่วมมือด้านอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ
ทางด้านนายสุภชัยวีรผู้ชงเลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ บอกว่า
กิจกรรมธรรมยาตราห้าแผ่นดินครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้น
หลังจากพระเจ้าอโศกมหาราชส่งพระธรรมทูตเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ
ก็ยังไม่เคยเกิดการเดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาลักษณะนี้มาก่อนนะคะ
ครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลและฝ่ายสงฆ์ทั้งห้าประเทศค่ะ
สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ